ผมรองศาสตราจารย์ดรอำพรสุขเกษม
เป็นนักเขียนคอลัมน์พยากรณ์ในนิตยสาร
คู่สร้างคู่สมได้รับช่องทางใหม่ที่จะได้รับใช้ท่านผู้อ่าน
ได้ผ่านทางไทยรัฐ
ดูดวงรายปักษ์กับอาจารย์อัมพร
สำนักโหรอุตราศาสตร์ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของทุกเดือน
ในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียล และชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์

และติดตามอ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์